มาดูเรื่องนี้กันเพราะคุณผู้ชมก็แสงความคิดเห็นมาเหมือนกัน
เนื้อจอราเข้รสชาติเป็นยังไงเขาบอกไม่คาวเหมือนไก่เลย
เพราะว่าเป็นที่ฮือฮาครับเขาบอกว่าหมูแพงใช่ไหม

มากินเนื้อจราเข้ดีกว่าโลละเจ็ดสิบบาทเองนี่ฮะ
ขึ้นป้ายไว้แบบนี้แล้วก็มีตอนชำแหละให้เห็นเลย

แล้วก็แขวนขายเป็นตัวตัวละคุณนะ
จำหน่ายเนื้อจราเข้ลอกหนังแบบยกตัวเฮียศักดิ์ฟาร์ม
ขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ถูกเหลือเกินถูกกว่าเนื้อหมูเยอะเลยนะครับ

คนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกโอ้ก็น่าลองอยู่นะ
เพราะถูกกว่าเนื้อหมูเยอะนะในช่วงที่หมูแพง
โดยเฮียศักดิ์เจ้าของฟาร์มเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ราคานี้เป็นราคาส่งของทางฟาร์ม
เมื่อซื้อตั้งแต่ สามสิบ กิโลขึ้นไป
จะได้ราคาส่งกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
แต่ถ้าซื้อปลีกนะก็กิโลกรัมละ๑๐๕บาท
แต่ก็ยังถูกกว่าเนื้อหมูอยู่ดีนะครับ

จะเป็นเนื้อช่วงตัวและช่วงหางเท่านั้น
เฮียศักดิ์บอกว่าที่นำมาขายราคาถูกเพราะปกติ
ฟาร์มจะส่งออกเนื้อจราเข้ไปต่างประเทศ
ไปจีนเอยไปไต้หวันไปฮ่องกง
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ส่งออกไม่ได้
ฟาร์มก็เลยเอามาขายให้คนไทยในราคาที่จับต้องได้
ใครอยากลองก็สามารถที่จะซื้อได้
ทีมข่าวไปสำรวจร้านอาหารที่ใช้เนื้อจราเข้เป็นส่วนประกอบนะฮะ

ไปพบกับคุณพี่วิชัยเจ้าของร้านพี่วิชัยกับพี่อุทัยพรนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านสูตรเมนูก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเนื้อจระเข้ อืม
ที่นี่นะฮะเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงจอเข้อยู่แล้ว
เปิดมานานกว่า สามสิบ ปีมีจราเข้พ่อแม่พันหมื่นสองพันตัว
แล้วก็เนื้อจอราเข้ไม่มีไขมันมีโปรตีนสูง

นะฮะ ก็ในช่วงนี้นะครับราคาหมูมันก็สูงขึ้น ประชาชนหลายๆท่านก็

เนื่องจากราคาก็ไม่แพง
แล้วอย่างประโยชน์ที่ได้ก็มากกว่ามากกว่าสัตว์หลายชนิด
อันนี้การเลี้ยงจราเข้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนสัตว์ที่
แต่อื่นที่เราเลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องมียาเข้ามาช่วยในการเลี้ยง
อย่างสัตว์บางชนิดก็จะต้องมีสาร เร่ง

เคยกินแล้วอร่อยเหมือนเนื้อไก่เลย
แต่ทีนี้เรื่องของโภชนาการเป็นยังไงบ้าง
ต้องถามอาจารย์ออสนะคะ อาจารย์ออสอีกแล้วค่ะ อาจารย์ออสอีกแล้ว
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของเกษตรศาสตร์นะคะ

ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของคุณค่าโภชนาการเทียบกัน
พบว่าปริมาณโปรตีนใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกัน
ระดับคอเลสเตอรอลหลายคนกังวล
อาจารย์บอกว่าเป็นตัวแทรกซึมอยู่ในเส้นใยของโปรตีน

และถ้าเกิดว่าใครคำนึงถึงสุขภาพก็จะพบว่าเนื้อจราเข้
จริงเหรอเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเนื้อหมู
นี่ก็คือสรุปว่าโปรตีนใกล้เคียงแต่ไขมันเนื้อจราเข้มีน้อยกว่า
ถามว่าอะไรให้พลังงานมากกว่ากันนะครับ
ก็เขาบอกว่าก็เนื้อหมูอาจจะให้พลังงานมากกว่ากัน
แต่ว่าสรรพคุณทั้งหลายแหล่ใกล้เคียงกันกับเนื้อหมูเลย
แต่หลายคนที่กินแล้วบอกว่าถ้าพูดถึงรสชาติ
ถ้าเราจะใช้เนื้อจราเข้มาแทนเนื้อหมู
ในช่วงวิกฤตเนื้อเนื้อหมูแพงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ

โดยเฉพาะโปรตีนที่ร่างกายต้องการเนี่ย

ผู้รับผู้รักสุขภาพ
ก็จะได้ในปริมาณที่น้อยกว่านะครับ

ดันคิดถึงรูปร่างหน้าตาของจราเข้เขา

ผมเคยกินเนื้อจราเข้นะฮะ
คืออร่อยแหละแต่ตอนกินคิดถึงตัวจราเข้แล้วมัน